อีกหนึ่งเรื่อง เรื่องนี้ก็ชาวเน็ตแตกตื่นกันเหมือนกัน ครับ
เพราะเป็นเรื่องของเน็ตไอดอลคนหนึ่งนะคะ

เธอคนนี้เนี่ยปัจจุบันอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ

เพราะว่าลีลาการโพสต์ท่าแต่งตัว

ช่วงที่ไปโพสต์ตามทุ่งไร่ท้องนาเนี่ยนะฮะ
คนเห็นแล้วต้องแบบซีโรราบให้เธอจริง
ตามไร่นาตามพืชสวนเกษตรเนี่ยนะฮะ

เธอกำลังป่วยเป็นโรคมะเร็งค่ะคุณผู้ชม
บอกว่าแพนเค้กป่วยตั้งแต่เดือนเมษายน
เริ่มจากมีอาการปัสสาวะเป็นเลือดค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นอาการแย่ลงมีแผลอักเสบ
เริ่มจากอวัยวะเพศมีเลือดแล้วก็บวม

ซึ่งทางแอดมินแล้วก็คนใกล้ชิดเนี่ย

ก็คือน่าจะเกิดจากที่แพนเค้กได้รัดอวัยวะเพศไว้ตลอดเวลา
หรือที่เรียกกันว่าการแต๊บนั่นแหละค่ะ
รวมไปถึงอั้นปัสสาวะนานจนอักเสบด้วย
ก็ตั้งแต่เริ่มโพสต์ท่ามีรับงานอะไร
บางทีก็ไปต่างจังหวัดก็รัดเอาไว้นะคะ

ซึ่งทางหมอก็ได้ผ่าตัดออกนะคะ
แล้วก็นำอวัยวะเพศที่ตัดไปตรวจ
ซึ่งบรรดาแฟนคลับหลายคนก็แห่เข้าไป
ให้กำลังใจแพนเค้กกันอย่างล้นหลามค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีของเราก็ไปตามต่อประเด็นนี้
เดินทางไปที่ตึกศัลยกรรมปัสสาวะโรงพยาบาลขอนแก่น
เพื่อสอบถามอาการของแพนเค้ก
เล่าว่ามาเฝ้าอาการของลูกชายตั้งแต่มารักษาตัวอยู่ที่นี่นานกว่าสองสัปดาห์แล้ว
หลังจากการผ่าตัดเนี่ยอาการแพนเค้กยังไม่ดีขึ้นนะคะ
เนื่องจากไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับคุณหมอไม่ค่อยกินข้าว
ทำให้น้ำหนักลดร่างกายอ่อนแรงแล้วก็มักจะบ่นว่าเหนื่อยอยู่ตลอดด้วย
อีกทั้งยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จึงต้องเฝ้าอยู่ข้างเตียงตลอดนะคะ
เพราะว่าบอกว่าก่อนหน้านี้ก่อนเข้าโรงพยาบาลเนี่ยไปดูดวงมา
แล้วก็หมอดูบอกว่าชะตาถึงฆาตก็เลยรู้สึกว่าโอ้นี่ หมดกำลังใจ หมดกำลัง
คือผู้ป่วยจริงเลยกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะ
จะทำให้เขามีพลังจะทำให้กินข้าวจะทำให้ยอมได้รับการดูแลอย่างนี้นะฮะ
มันมีคำว่าแรงบันดาลใจจริงใจบันดาลแรงนะคะ
ถ้าใจอยู่ใจสู้เราอยู่ได้
จะบอกว่าเธอเคยเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นนะ

ดังนั้นช่วงนี้คนที่ติดตามในโลกโซเชียลเคยเป็นแฟนคลับเธอ

ใช่ ค่ะ แล้วก็อยากจะให้ทางแอดมินเพจ ครับ
ว่าคุณแม่คนที่อยู่ใกล้ชิดสามารถสื่อสารให้กับคุณแพนเค้กได้ทราบได้
ว่ามีคนรอให้เธอสู้
แล้วก็กลับมาสร้างเสียงหัวเราะสร้างสีสันสร้างความสุขให้กับโลกใบนี้อยู่นะคะ
ช่วงบ่ายวันนี้ทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่น

ก็จะมีการแถลงข่าวอาการแล้วก็สาเหตุการป่วยของแพนเค้กอีกครั้งหนึ่งด้วย
ตรวจเลือดแล้วไม่พบเชื้อนะคะเป็นแค่มะเร็งอย่างที่บอกไป
ตอนนี้ก็ต้องรอแถลงข่าวตอนบ่ายอีกทีนึง
แต่ถ้าใครต้องการที่จะช่วยเหลือคุณแพนเค้กสามารถร่วมบริจาคเงินได้นะคะ
บัญชีธนาคารขึ้นอยู่ณตอนนี้เลยนะคะ
ธนาคารไทยพาณิชย์ชื่อบัญชีนิวัฒน์แสงหม้อค่ะ
เลขที่บัญชี สี่ ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ สี่ ห้า สาม เก้า แปด นะคะ
ก็สามารถที่จะแคปหน้าจอหรือว่าถ่ายรูปไว้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วย
คือทั้งเรื่องของเงินและที่สำคัญเรื่องของการให้คำพูด
ให้แรงบันดาลใจให้กลับมาสู้อีกครั้งหนึ่งสำหรับคุณแพนเค้ก
ถ้าได้ยินแบบนี้เชื่อเหลือเกินว่าคนในโลกโซเชียลยังคงให้กำลังใจคุณอีกเยอะ
คุณเคยมอบความสุขให้กับพวกเราในการได้ดูภาพของคุณโพสต์
ตามสถานที่ต่างใส่เสื้อผ้าเซ็กซี่ตามสถานที่ต่างเนี่ย
ทุกคนมีรอยยิ้มตอนนี้อยากให้คุณมีรอยยิ้มด้วยกำลังใจจากพวกเรานะฮะ ใช่ค่ะ

แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครับหายไวนะคะ
สู้อย่าเชื่อหมอดูทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเอง
อายุ ยี่สิบเจ็ด เองนะฮะยังชีวิตได้อีกยาวไกลนะครับ